เกิดเหตุยิงกันในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีมีผู้เสียชีวิตสองคนนะคะ
หนึ่งในผู้เสียชีวิตค่ะเป็นคนขับรถแท็กซี่ที่พยายามจะลงไปช่วยเหลือในเหตุการณ์ครั้งนี้
และหลังจากที่คนร้ายได้ยิงมีผู้เสียชีวิตสองคน
ก็นำรถแท็กซี่คันนี้ไปจอดไว้ริมถนนราชพฤกษ์ค่ะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นบริเวณใกล้กับมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ในอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ส่งผลให้นายสุรชัยแสงทองอายุ สี่สิบเอ็ด ปีคนขับรถแท็กซี่
และนายอเนกสะทองพร้อมอายุ สามสิบแปด ปีเสียชีวิต และมีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะคะ
คือนายทศพรสันทัศน์วัฒนาอายุ ยี่สิบเก้า ปี
จากการสอบถามนายทศพรเล่าว่าคนร้ายที่ก่อเหตุคือนายณัฐภูมิฟักยอดทองอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ
ก่อนเกิดเหตุนายอเนกไปรับตนเองที่บ้านพักเดินทางไปพบกับนายณัฐภูมิ
เพื่อคุยเรื่องธุรกิจที่ทำร่วมกันแต่ว่าตกลงกันไม่ได้นะคะ
พากันนั่งรถกลับโดยมีผู้ก่อเหตุนั่งมาในรถด้วย
จากนั้นนายณัฐภูมิบอกให้นายอเนกจอดรถที่ข้างทางเพื่อลงไปทำธุระส่วนตัว
และเมื่อก้าวลงจากรถค่ะได้ชักปืนยิงกระหน่ำเข้าไปในรถหลายนัด
นายอเนกและตนเองได้รับบาดเจ็บ
นายอเนกตัดสินใจเหยียบคันเร่งหนีออกมาจากจุดเกิดเหตุ
จากนั้นได้ช่วยกันพยุงลงจากรถนะคะและโบกรถแท็กซี่ของผู้ตายเพื่อขอความช่วยเหลือ
ระหว่างนั้นนายณัฐภูมิวิ่งตามมาค่ะและกระหน่ำยิงนายอเนกและคนขับรถแท็กซี่จนเสียชีวิต
จากนั้นค่ะขับรถแท็กซี่ผู้ตายหลบหนีไปและจอดทิ้งไว้ที่ริมถนนราชพฤกษ์มุ่งหน้าสะพานพระรามสี่ปากเกร็ดนะคะ
เบื้องต้นตำรวจได้เก็บรอยนิ้วมือแฝงซึ่งอยู่ในรถกระบะไปตรวจสอบอย่างละเอียด
และกระจายกำลังไปตรวจค้นตามบ้านพักของนายณัฐภูมิและบ้านญาติที่คาดว่าจะไปหลบซ่อนตัว
เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ